มาดูเรื่องราวในโลกโซเชียลบ้าง
ใครตกเป็นเหยื่อถูกหลอกบ้าง

หลายคนเข้าไปแสดงความเสียใจ
กับชีวิตรันทศของสามี

ที่ตัวสามีเสียชีวิต
และภรรยาก็เข้ามาชี้แจงว่า
สามีเสียชีวิตเพราะโรคมะเร็ง
ไม่มีแม้กระทั่งโรงศพ

นอนเสียชีวิตอยู่บนพื้น

มีสำลีอุดจมูกไว้

พอเสียชีวิตแล้วก็ต้องปิดทวารหมดนะฮะ
ทีนี้แหละครับคนเข้ามาเห็น
โอ้โหมันน่ารันทศจริง

เนี่ยผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตแบบที่

ตอบคำถามของคนในโลกโซเชียล

สามีเธอเสียชีวิตเพราะโรคมะเร็ง
และคนก็ยิ่งเข้ามาแสดงความเสียใจกันจำนวนมาก
กับชีวิตรันทศของสามีภรรยาคู่นี้

เรื่องมันไม่เป็นดั่งที่คุณเห็น
เพราะว่ามีแอดมินเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้

เอารูปภาพดังกล่าวมาแชร์และระบุว่า
ลูกทรพีสร้างเรื่องกับภรรยา

เพื่อให้ทางบ้านส่งเงินมาให้เป็นค่าใช้จ่าย
คนก็เข้ามาแสดงความเห็น
ถึงความไม่เหมาะสมพฤติกรรมของสามีภรรยาคู่นี้

หลังจากที่ก่อนหน้านี้คนในโลกโซเชียลก็ตกเป็นเหยื่อ
เข้าไปแสดงความเสียใจสงสาร

จริงมันมีในเมืองนอกเยอะถูกไหม
แกล้งตายหวังเงินแม่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพยายามติดต่อไปยังชายหนุ่ม
ที่แกล้งตายแล้วเอาสำลีอุดจมูก

จึงไปหาแม่ของเขาที่บ้านในอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริง
แต่แม่ก็ไม่ได้เปิดบ้านแล้วก็ไม่ให้ข้อมูลกับผู้สิทธิ์ข่าวนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปที่วัดบ้านดงชัยวนาบรามตำบลศพตุ๋ย
สอบถามจากพระบุญช่วยทิติธรรมโม
พระบุญช่วยท่านก็เปิดเผยนะครับว่า
ท่านเองเป็นน้าชายของนายหนุ่ม
นายหนุ่มนี่ก็คือชื่อของผู้ชายที่แกล้งตายคนนี้แหละ
พระบุญช่วยเล่าให้ฟังนะครับว่านายหนุ่มเนี่ย
มีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดพระนครสิทธิยา
และเมื่อเย็นวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ภรรยาของนายหนุ่มโทรศัพท์มาบอกแม่ของนายหนุ่มบอกว่า
หนุ่มเสียชีวิตด้วยโรคหอบหืด
แม่ของหนุ่มช็อกเหมือนกันนะคุณ
เมื่อรับทราบข่าวว่าลูกชายเสียชีวิต
แม่เสียใจหนักทำอะไรไม่ถูกร้องห่มร้องไห้อย่างเดียว
ที่ภรรยาของนายหนุ่มจะขอเงินค่าโรงศพ
และค่าใช้จ่ายที่จะนำศพกลับบ้านมาที่ลำปาง
ผู้เป็นแม่ก็ต้องโอนเงินไปให้สิคุณ
เพราะจะเอาตัวลูกชายจะเอาศพลูกชายกลับมาทำบุญที่วัดใกล้บ้าน

แม่ก็ได้มาที่วัดเพื่อที่จะพูดคุยแล้วก็เตรียมการจัดงานศพ
มีการเตรียมจองโต๊ะจีนจองดอกไม้จันทร์จองดอกไม้จองโลงอะไรเพื่อจะรอศพ
พอวันรุ่งขึ้นญาติได้โทรไปหาภรรยาของนายหนุ่มว่าเดินทาง
แล้วก็นำศพมาถึงไหนแล้ว
ก็ได้รับคำตอบว่าถึงจังหวัดนครสวรรค์แล้ว
พอถึงช่วงค่ำศพยังไม่มาถึงลำปางอีก
ทางญาติก็เอกใจก็ร้อนใจโทรไปหาอีกรอบ
แต่ทีนี้แหละครับติดต่อไม่ได้แล้ว
ก็เลยเริ่มสงสัยว่ามีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่าตอนแรก
ก่อนที่จะสงสัยคือเป็นห่วงว่ามีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า
จากเป็นห่วงก็เริ่มสงสัยเริ่มตรวจสอบไปยังวัด
และโรงพยาบาลที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปรากฏว่าไม่พบประวัติการเสียชีวิตของนายหนุ่มแต่อย่างใดเลยนะ ทีนี้ญาติจึงตัดสินใจติด
อีกรอบหนึ่งติดต่อเป็นภรรยาของนายหนุ่ม คราวนี้ปรากฏว่า แทนแทนแทนแทนวิญญาณรับสายหรือเปล่า
เพราะว่านายหนุ่มเป็นคนรับสายโทรศัพท์เอง ค่ะ
พระท่านบอกว่าจำได้ญาติท่านบอกว่าจำได้
ว่าเป็นเสียงของนายหนุ่มและนายหนุ่มพอรับสาย
สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลแล้วก็รีบวางสายไปเลย
นี่แหละฮะทางญาติญาติเองก็เลยรู้ว่าถูกหลอกซะแล้ว
ก็เลยต้องยกเลิกการจัดงานศพที่วัด
แต่แม่ของนายหนุ่มนะก็ต้องจ่ายเงินไปแล้ว
เสียค่าใช้จ่ายไปแล้วประมาณ หกหมื่น บาทนะครับ
ขณะที่นายวาริสมีชัยโยซึ่งเป็นเพื่อนของนายหนุ่ม
ตั้งแต่เรียนชั้นประถมถึงมัธยม

เปิดเผยว่านายหนุ่มจริงแล้วเป็นคนที่มีนิสัยขี้โม้
โอ้อวดลักเล็กขโมยน้อยคมคู่เพื่อนแล้วก็ชอบเล่นปืน
ทำให้เพื่อนไม่ค่อยชอบแต่ก็ไม่ได้เลิกคบนะ
กระทั่งเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ได้มีคนส่งข้อความมาในไลน์กลุ่ม
เพื่อนที่เคยเรียนที่จังหวัดตากด้วยกัน
บอกว่านุ่มเสียชีวิตแล้ว
ก็ทราบว่าภรรยาของนายหนุ่มเป็นผู้โพสต์
แล้วก็ยืนยันการเสียชีวิตว่าเกิดจากโรคหอบหืดจริง
ไม่ได้เอกใจเลยว่าจะนำเรื่องของความเป็นความตายมาล้อเล่นนะครับ
เขาและเพื่อนในกลุ่มจึงอโหสิกรรม
แล้วก็รวบรวมเงินเพื่อจะนำไปให้ครอบครัวของนายหนุ่ม
และให้เพื่อนที่อยู่ในจังหวัดลำปาง
พวงกรีดไปแสดงความเสียใจกับครอบครัวตอนนั้นยังไม่รู้ไงว่าถูกหลอก

นึกว่านุ่มตายจริงไม่เป็นไร

แต่ตอนหลังมารู้ความจริงว่านายหนุ่มไม่ได้ตาย
อยากจะฝากบอกไปถึงเพื่อนคนนี้ว่า
ให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่หลอกลวงสังคมนะฮะ
พวกเราคิดว่า ถึงขั้นมีการสำลีอุดจมูกอย่างเงี้ยครับ

ผมก็ไม่คิดว่า ว่าบนโลกนี้จะมีคนคิดได้เรื่องแบบนี้ครับ
ถ้าคนไม่เร็วจริงคิดไม่ได้จริงๆนะครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยสุดท้ายเนี่ยผมก็อยากจะบอกเพื่อนผมฝากบอกถึงหนุ่มถ้าหนุ่ม
ถ้าหนุ่มได้ได้ดูรายการหรือได้ฟังอะไรอยู่นะครับ
บอกว่าออกมาขอโทษสังคมเพื่อน

คือถามว่าสงสารทางแม่ทางครอบครัวของของเขามากที่แบบ

แค่เรื่องแบบข้างการเงินอะไรเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ควรทำควรออกมาขอโทษสังคมควรออกมาเลยซะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอีกหน่อยหนุ่มเขาจะไปหลอกอะไรใครอีกเมื่อไหร่เหมือนกัน
คือเพื่อนก็บอกว่าโอ้โหเรื่องนี้คือมันไม่น่าเกิดขึ้น
เอาเรื่องของความเป็นความตายมาล้อเล่น
คือที่น่าตกออกตกใจก็คือกลัวแม่ของหนุ่มเองนี่แหละเดี๋ยวจะช็อก
ใช่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาไงว่าน่าสงสารคุณแม่ของคุณหนุ่มเนาะคงตกใจน่าดู
ทำแบบนี้ถ้าแม่ช็อกไปทำไงล่ะหนุ่มเออนะครับ